เมื่อวานนี้เราให้ดูภาพกันไปว่ามีเหตุการณ์ที่
พ่อทะเลาะกับแม่

แต่ตัวพ่อเนี่ยถือปืนไป
แล้วก็ไปหลบอยู่แล้วเอาปืนเจาะศีรษะตัวเอง
เกลี้ยกล่อมเท่าไหร่ก็ไม่ยอมวางปืน

เกลี้ยกล่อมได้ผลอยู่คนเดียวเลย

ว่าโอ้โหทำไมหนูน้อยคนนี้ถึงแบบเก่งขนาดนี้นะ
แต่เราย้อนไปดูภาพจังหวะที่มีการเจรจาเกลี้ยกล่อมนะคะ

จนตำรวจก็ไปรวบตัวได้อะ
อย่างมันมีทางออก ผมก็บอกแล้วผมรักที่สุดแล้วนะ บอกมันแล้วนะ ครับ เก่ง เก่ง มึงฟังพี่ดิน้อง รู้เรื่องไหมเนี่ย วางปืนได้ไหม เออ พ่อขอโทษพ่อไม่ไหวแล้ว
เจ๋งมามึงเดินมาหาลูกเร็วดิ เขาไม่รู้กับยิงกับพ่อใช่ไหม เนี่ยปะมาลูก

นี่คือภาพเมื่อวานนะคะ ช่วงเช้าเมื่อวานนี้ตำรวจก็เกลี้ยกล่อมผู้ชายคนนี้ค่ะ
นายนุกูลมูลโล่ยขณะที่ใช้ปืนจุดสามแปดแบบไทยประดิษฐ์จ่อขมับตัวเองเหมือนกับพยายามจะยิงตัวตายเพื่อหนีความผิดอะ
นี่นะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ไปยิงแม่ยายจนบาดเจ็บนางประนอมอ่ำรุ่งพงศ์ แต่วิกฤตนี้ จบลงด้วยดี
เพราะลูกสาวอายุแค่เจ็ดขวบมาช่วยเจรจาให้พ่อมอบตัว
พ่ออารมณ์เย็นวางปืนแล้วยอมมอบตัวกับตำรวจแบบแต่โดยดีเลยอะค่ะ
วันนี้คุณสุชาดาสิริคงเดินทางไปที่บ้านที่เป็นจุดเกิดเหตุนะคะ
บ้านเลขที่ร้อยเก้าหมู่หก อำเภอทัพทันจังหวัดอุทัยธานีค่ะ
ไปสอบถามความรู้สึกของน้องนะคะหนูน้อยนักเจรจาคนนี้นะคะ
ตอนที่ไปปลอบไปเจรจากับคุณพ่อให้คุณพ่อมอบตัวอืม
เบนเจ็ดขวบเองค่ะนั่งอยู่บนตักของคุณตานะคะ
เบนยังมีแววตาที่สดใส ยังเป็นเด็กน้อยอะค่ะ
พูดไปยิ้มไปตลอดน้องเบนบอกว่าที่พูดกับพ่อว่า
พ่อมอบตัวนะหนูจะไปเยี่ยมบ่อย
ถ้าเกิดพ่อไม่มีใครก็ยังมีย่าแล้วก็ปู่
รวมทั้งหนูด้วย น้องเบนบอกว่าไม่ได้มีใครสอนให้พูดนะ
ครับไม่ได้มีใครบอกว่าเออน้องเบนพูดประโยคนี้นะลูก
เบนบอกว่าพูดเองจากความรู้สึกของตัวเอง
เพราะสงสารพ่อไม่อยากให้พ่อทำร้ายตัวเองค่ะ
ตกใจไหมลูกตอนที่ตอนที่ตำรวจพาไปลูก ตกใจค่ะ
แล้วตอนที่ตอนนั้นคือวีคุยกับคุณพ่อว่าไงบ้าง?
หนูบอกว่าพ่อถ้าพ่อยังไม่มีใครพ่อก็นึกว่าพ่อกับแม่เราสำคัญที่สุด
อยากบอกอะไรคุณพ่อไหมคะ อยากพูดว่าอะไรมั่ง อยากค่ะ
หนูอยากบอกว่าพ่อทำตัวของพ่อนะไม่เกี่ยวกับหนู

คุณผู้ชมคะระหว่างที่ทีมข่าวกำลังคุยกับน้องเบนนะคะ
ป้าของน้องเบนซึ่งก็เป็นพี่สาวของในเจ๋ง
พี่สาวพ่อค่ะโทรศัพท์มาหา
แล้วก็บอกว่าป้าไปเยี่ยมในเจ๋งที่สพตลุกดู
เจ๋งคิดถึงลูกสาวมาก อยากจะคุยด้วย
หนูรู้แล้ว อืม

อย่าเพิ่งมาหาเลยพ่อยังติดพ่อยังประกันตัวไม่ได้

ถ้าพ่อรัก พ่อพ่อรักแต่หัวใจพ่อมากมั้ง
ทำไมพ่อต้องยิงแม่ใหญ่อะ

ครับส่วนคุณตาของน้องเบนค่ะ
คุณตาวิไลอ่ำรุ่งพงศ์บอกว่าคือถามว่ายังโกรธในเจ๋งไหม

แต่สุดท้ายก็มาก่อเหตุแบบนี้ค่ะ

กลัวจะยังใจไม่อยู่จะตายจะถามว่าทำไปทำไม
ที่มีเรื่องแบบทะเลาะกับลูกสาวเราที่เหมือนแยกทางกันเป็นเป็นเพราะเรื่องอะไรคะคุณพ่อ
เรื่องยาเสพติดนี่มั้งก็ไม่มีอะไรจะสอนนะ
ขนาดเด็กเขาก็ยังคิดได้ตัวเขาเองเขายังคิดไม่ได้เลย
คือทีมข่าวก็ไปคุยกับคนเสื้อสีส้มที่ให้ดูภาพของเมื่อวานนี้
ที่เป็นคนอุ้มน้องเบนไปเจรจากับคุณพ่อค่ะเป็นตำรวจนะคะ
ก็คือดาบตำรวจปัญจะดิตผลผบหมู่งานป้องกันและปรับรามสพตลุกดูค่ะ
เจ้าตัวบอกว่าพอได้รับแจ้งเหตุที่แรกก็ไปเกลี้ยกล่อมในเจ๋ง
เกลี้ยกล่อมอยู่เป็นครึ่งชั่วโมงนะคะเห็นท่าไม่ดี
ก็เลยต้องนำคนในครอบครัวมาเจรจาและรู้มาว่าในเจ๋งรักลูกมาก
ก็เลยอุ้มลูกสาวมานะคะจังหวะที่ลูกสาวตะโกนบอกพ่อให้มอบตัว
หนูจะไปเยี่ยมพ่อบ่อยคือทางดักตำรวจปัญจาเองบอกว่า
ยังโอ้โหยังคิดในใจเลยว่าโอ้ยเด็กคนนี้หัวดีจังครับช่างพูดนะ
ไม่มีท่าทีตื่นตกใจกลัวไม่ร้องไห้ไม่งอแงก็คือพยายามจะกล่อมพ่อ
พอในเจ๋งได้ยินเสียงลูกสาวนะคืออ่อนลงโดยทันทีเลยนะคะ
เหมือนกับได้สติเลยสุดท้ายยอมมอบตัวเลยอะ
ท้อนใจนะครับเห็นเห็นเด็กที่พูดออกมากันออกมาจากใจก็สะท้อนใจออกมาเหมือนกันนะสะท้อนใจออกมาว่าเออเด็กตัวแค่นี้ก็สามารถพูดได้ขนาดนี้ทำให้พ่อ เออ วางอาวุธปืนลง
เพราะเราก็ไม่อยากให้เกิดเกิดการสูญเสียอะไรเราก็พยายามเกลี้ยกล่อมกันก็เกลี้ยกล่อมอยู่ประมาณครึ่งชั่วโมงได้ฮะ
วันนี้เนี่ยนะคะตำรวจสพตลุกดูนำตัวในเจ๋งไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพห้าจุดค่ะ
คือจุดที่ในเจ๋งขี่รถจักรยานยนต์เข้าไปก่อเหตุ
จุดที่เอารถจักรยานยนต์ไปจอดไว้ที่กระท่อมในไร่ข้าวโพด
จุดที่ซุ่มดูลูกกับเมียที่บ้านของแม่ยายเพราะพ่อตาไม่ให้เข้าบ้าน
เจ๋งแอบอยู่ข้างราวตากผ้านะคะแล้วเป็นจังหวะที่เห็นภรรยาคุยโทรศัพท์กับคนอื่น
โมโหเข้าไปทะเลาะกับภรรยาที่บริเวณทางเข้าบ้านจนแม่ยายเข้ามาช่วยเข้ามาห้าม
นี่นะคะไล่ไปแต่ละจุดเลยนะคะระหว่างทำแผนค่ะนักข่าวก็ถามในเจ๋งนะว่ายิงแม่ยายทำไม
เจ๋งบอกว่าก็โมโหที่มาต่อว่าแบบรุนแรงไม่ได้ตั้งใจอยากให้ตกลงกันด้วยดี
แต่แม่ยายไม่ให้โอกาสผมเขาก็อ้างแบบนี้นะคะเขาก็ฝากขอโทษลูกสาวด้วยว่าพ่อผิดไปแล้ว
ไม่มีเจตนาทำไปเพราะโมโหเพราะว่าตอนเกิดเหตุลูกสาวก็อยู่ในเหตุการณ์ด้วยอะค่ะ
บอก พ่อ ผิดไปแล้ว พ่อไม่เจตนาทำ
พกความโมโห แต่พ่อก็รักแม่มากรักหนูมาก
ตอนที่จะฆ่าตัวตายแล้วสุดท้ายยอมเอาปืนลงตอนนั้นคิดยังไงฮะ
อยากอยู่ให้เห็นลูกโตก็ได้ครับ

น้องบอกให้มอบตัว จะไปเยี่ยมบ่อย
ทีนี้ค่ะอาการบาดเจ็บของแม่ยายผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะถูกยิงที่แก้มทะลุท้ายทอย
ตอนนี้ปลอดภัยแล้วออกจากไอซียูแล้วแต่ยังอยู่โรงพยาบาลนะคะโรงพยาบาลอุทัยธานี
ทางคดีเนี่ยค่ะตำรวจแจ้งข้อหาพยายามฆ่ามีอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตและเสพยาบ้านะคะ ครับ